ระหว่างผู้ชายหล่อผู้ชายรวยชอบผู้ชายแบบไหน ถามใคร

ถ้าผู้ชายรวยพี่ชอบแบบไหน

มามุกไหนเนี่ย
จะบอกว่าคนเราเนี่ยถ้าเป็นแฟนกันเนี่ยนะ
เป็นเนื้อคู่กันเนี่ยน่าจะเหมือนกัน

ในนี้มีใครหน้าเหมือนเบิร์ดไหม มีมี

ยกโอ่งออกแล้วจะเจอเนื้อคู่
นอนหมอบอยู่ใต้โอ่ง
นั่นมันคางคกโตโตโตย
ผู้ชายเนี่ยนะก็ อุ๊ย ทำไมพี่
ทำไมคะเจอเนื้องอกเหรอ

เจ๊ ใช่ น้องจัสมิน อันตรายมากยืนตรงนั้น ผิวแบบนี้ ใส่เสื้อลายเสือแบบนี้ หนูล่ะคะ ทำไมอะ ทำไมคะทำไมคะ อ่า

เรามองไปอย่างนั้นแหละ ไม่ได้ ค่ะ อาย อายอาย
แน่แน่แน่แน่แน่แน่แน่แน่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แอมไอ

มึงรั่วป่ะเนี่ยมึงรั่วป่ะเนี่ยพี่
พูดเองเออเองหมดเลยพี่เบิร์ดอะไรเนี่ย

หนุ้ยชอบผู้หญิงแบบนั้นดูรู้เลย

เนี่ย เอาแล้ว มาแล้ว มา

เอ้ยนี่เอ้ยจริงๆเลย
หนูชอบเขามากเลยเขาเป็นศิลปินไงคนนี้

ผมเป็นแฟนคลับเขาฮะ ชื่น
ชื่นชอบมากเลยครับบทเพลงของวงไฟฮะ

ชาวนากับแกงเปอะแกงเปอะฮะ
อันนี้เป็นซิงเกิลเขาเรียกว่า bonus track ฮะ

คอยเติมฟืนและคอยเติมไฟ
ใส่ชะอมลงไปใส่ปลา
ลา

แสดงว่ากำลังมีความรัก

ความรักทำให้คนตาบอด

เอาตรงๆเลยตาบอดใช่ไหม

ตานี้บอดตาหน้าเล่นใหม่
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
เขาตาบอดเขาเป็นคนพิเรนแบบนี้ เออเป็นคนพิการแบบนี้พี่ไปทื่อเขาอีกพี่บาปกรรม พิการ มีอาชีพ

แล้วเวลาว่างทำอะไรครับเนี่ย ขับรถ ขับรถได้ไง ขับรถเมล์ฮะ โอ้โหโอ้โหผู้โดยสารเป็นร้อยมันจะขับอีกเหรอ ขายลอตเตอรี่ ซื้อซื้อแล้วรวยฮะ ฮะ ครับเอ่อคือธรรมดา พี่เบิ ร์ดพี่เบิร์ด อะไรนะ ซื้อแล้วรวยขาย ยังไงอะ
มีอะไรบ้างเนี่ย ได้ได้ครับสักครู่ฮะ โอ้มีซ่อนอะไร
กระเป๋าอีก อ่าครับผมอ่าครับอ่าครับไปชุดหนึ่งฮะ นี่มีแค่เสื้ออันนี้หวยเสื้อ หวยชุดต้องมีกาง

เก้า เก้า กา ถูกไหมรวม
นกิ้งก่า เก้าเก้าเออ สุดยอด พอได้เงินถูกลอตเตอรี่เก้าเก้าก็เลยไปบ้านเมียที่
สกลนคร เออจริง เออ

ให้เอาบ้านไปจำนำกับแบงค์

กิ้งก่าเนี่ยเขาเรียกกระปอม

หกอะ ห้าหก ลาออกไปแล้วหกห้า เฮ้ย

เรานี่มันคนเลวนะชอบด่า แปดห้า

เจ็ดหนึ่ง โอ้ย

เอาไหม พี่หวยเบิ้ลมันไม่ออกหรอก

ทยรัฐ โอ้โหนี่ติดไทยรัฐเลยเนี่ย ครับผม โอ้ยหายไปไหนหมด

ถ้าไม่มีมึงออกไปพร้อมแผงลอตเตอรี่เลยนะครับ

อ๋อ มึงบอดจริงวะเนี่ย ใส่ไหม

มึงโกหกคนทั้งประเทศ

เราชอบโดนหลอกไงผมผมเลยหลอกคนอื่นเขา
ผมบอกว่าผมตาบอดเดี๋ยวเวลาผมไปซื้อของเนี่ยครับพี่

เอางี้ดีกว่าถ้าอยากกินมะม่วงนะ ครับ

ถ้าเองเต้นปลาโลมาแค่พี่ดูเนี่ย
พี่ก็จะให้ไอติม ได้ได้ครับ

ตเตอรี่ไข่ด้วยนะ มันจะหนีบเอาครับ

มึงไม่ใช่คนดี พี่เห็นใจน้องและนี่คือป๊อกกี้ ป๊อกกี้รสมะม่วง ป๊อกกี้รสมะม่วง อยากทานมานานแล้วครับ อันนี้ถูกที่สุดนี่อันนี้ถูกที่สุดนี่โยเกิร์ต รสมะม่วง อะไรครับเนี่ย ของผมถูกกว่าป๊อกกี้รส มะม่วง ของ พี่
นี่ไอศครีมครับผมรสมะม่วงน้ำปลาหวานครับผม อันนี้ถูกสุด อันนี้ถูกที่สุด ของผมถูกกว่า อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงเลยพี่ อันนี้รสมะม่วง อะไรอะ นี่ไอติมรสมะม่วงน้ำปลาหวาน พี่ครับ แล้วสรุปอาหารรสมะ
ไม่ต้องบอกแล้ว แล้วสรุปอาหารรสมะม่วงสามแบบเนี้ยแบบไหนราคา

และนี่ก็คือคำถามข้อแรกของคุณจัสมินไม่รู้ว่าเธอจะตอบได้หรือเปล่า
แต่น่าเสียดายเวลาหมดสักก่อนต้องมารอชมกันสัปดาห์หน้า
ตอนนี้ได้เวลาคำถามของคุณผู้ชมทางบ้านมาร่วมสนุกกันนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านใส่นมสามเมนูนี้เมนูไหนราคาถูกที่สุด
ปังเกร็ดหิมะชาไทย สอง ไอศกรีมปาร์ตี้ช็อกโกแลต สาม ทูน่าคอนโดชีส
ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบก็เข้าเฟซบุ๊กแล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น
ไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อเงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร
ป๋าหนึ่ง สวัสดีป๋า สวัสดีฮะ
โอ้ป๋านี่เดี๋ยวนี้ใส่ทองใส่ทองมีราคี โอ้ย ราศี
ตลอดเลยนะ ทวงมาไม่เคยซ้ำหน้าเลย โอ้โห วันละคนวันละคน
อำเก่าๆแบบนี้เด็กรู้หมดแล้ว เด็กก็บอกว่าแหมเมื่อวานผมสั้นแหม เมื่อวานตัวเตี้ยกว่านี้

หมายถึงพี่ หมายถึงผู้หญิงอะ หมายถึงใคร
ก็หมายถึงผู้หญิงน่ะ